อีกหนึ่งหนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
ไม่ได้จะแต่งกับใครหรอกเพราะว่าโอ้โห
ข่าวมาขนาดนี้ไม่รู้ใครจะแต่งด้วยหรือเปล่านะคะ

เรื่องเก่าจบเรื่องใหม่มาทันที
เป็นซีรีส์มาหลายซีซั่นกันเลยทีเดียวนะคะ
ล่าสุดพิธีกรชื่อดังพี่มดดำคชาพาเนี่ย
หลุดโป๊ะมากลางรายการบอกว่าพี่โป๊ปของสาวทุกคนเนี่ย

บางทีในโลกออนไลน์แล้วก็ผ่านแอปพลิเคชันมา สามสี่
แอปว่ามาเจอตัวจริงอ้าวหน้าไม่เหมือนเดิมวะ
หน้าไม่เหมือนรูปที่เราชอบเนาะ ก็มาแบบนี้เห็นว่าถึงขั้นไล่กลับบ้าน นั่นแหละ
ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคุณแล้วก็ยังมีคลิปเสียงออกมาแชร์
พฤติกรรมเช้าซ้ำจนแฟนคลับเนี่ยติดแฮชแท็ก
แถมด้วยข่าวลือซุ่มสารสัมพันธ์ไฮโซสาวโอ๊ยอีรุงตุงนังไปหมดนะคะ
งานนี้พี่โป๊ปของเรายอมรับตรงบอกเลยว่าณจุดนี้ผมก็ท้ออยู่เหมือนกัน
แล้วก็บรรทอนจิตใจด้วยเหมือนกันแต่ก็ยังหายใจเข้าลึกยืดอกบอกสตรองอยู่
ว่าเข้าใจกระแสในวงการบันเทิงดีค่ะเอาไปฟังพี่โป๊ปแก้ตัว
ไปฟังพี่โป๊ปพูดกับข่าวนี้หน่อยค่ะ
จริงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบมันเป็นเรื่องที่อดีตนานมาแล้วอะ
ก็คือไม่รู้หรอกว่าจริงไม่จริงอะนะก็ต้องบอกมาว่าคุยกับใครนะ
เพราะว่าจริงแล้วผมก็ไม่ได้คุยกันแบบว่าโหจริงจังอะไรอย่างนี้
บางทีก็แค่กดไลค์ชมรูปเขาเฉยแค่นั้นนะครับ
น้องเป็นน้องสาวผมครับก็ ไม่ได้มีอะไรครับ
ผมก็ทำงานด้วยกันก็ทำงานด้วยกันเฉยครับก็เป็นน้องที่รู้จักกันมานานแล้วครับ
จริงก็ท้อจริงมันก็มีความทุกข์เข้ามาในใจแหละครับ
แต่ว่าผมก็ คิดว่ามันเป็นธรรมดาคิดว่ามันเป็นธรรมชาติของมัน

แต่ว่าเราควรที่จะรักษาใจเราให้ปกติแล้วก็ปล่อยวางให้ได้
อยากจะอยู่เงียบในสไตล์ผมประมาณนั้น
ก็ เรื่องแฟนหรือเรื่องจะคบใครผมก็ขอดูนานๆแล้วกันครับ พี่โป๊ปอยากอยู่เงียบๆไงแต่นิ้วพี่โป๊ปมันไม่เงียบด้วยไงนิ้วมันสั่นเงี้ย มันชอบลั่นไปไดเรกอะไรไม่รู้นะอันนี้ตามข่าวนะจ๊ะเออนะคะเราก็นะเดี๋ยวอยากจะเห็นสาวตัวจริงของ
พี่โป๊ปจริงๆนะคะว่าจะ เป็น ใคร นะใช่ ค่ะ นี่ทุกวันนี้เอาจริงพี่โป๊ปรีเช็ค inbox ทุกวันนะ เผื่อจะมีหลุดหลุดมาบ้าง ไม่มี ค่ะ เผื่อ จะตามมาหา เธอใช่ไหม เออนะคะ ฝันกลางวันต่อไปแล้วเธอแล้วกันนะ คะเออเดี๋ยวเขามาเช็คตัวจริงกันในรูปเดี๋ยวมันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย นะไม่ ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออ ลืมเลย ชอบแต่งรูปด้วย ไม่ได้